คุณผู้ชมฮะจากเหตุเมื่อวันเสาร์ที่ห้าธันวาคมที่อุดรธานีนะครับ
มีเหตุผู้ชายผมยาวคนหนึ่งศักดิ์ฮานุมานเนี่ยนะฮะ
ก่อเหตุไล่แทงผู้หญิง
จนกระทั่งมีคนได้รับบาดเจ็บหกคนและมีผู้เสียชีวิตสองคน
เป็นเหตุอุกอาจและเป็นเหตุสลดมาก
เหตุการณ์นี้ตำรวจก็ยังกุมขมับอยู่ว่า
แรงจูงใจในการก่อเหตุของผู้ชายคนนี้คืออะไร
ตอนแรกต้องมีการตรวจนะฮะว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
ประสาทหลอนหรือเปล่าหรือว่าเสพยาเสพติดติดยาหรือเปล่า
แต่ทีนี้ก็พบนะทั้งว่าไม่เคยรักษาอาการทางจิต
ค่ะ เรื่องของการเสพยากำลังตรวจอยู่นะครับส่วนเรื่องแรงจูงใจ
เขาบอกแค่เป็นการประบายแค้นแต่แค้นอะไรเนี่ย
ผู้ต้องหาไม่ยอมปริปากสักทีนะครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์กันสักนิดหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณจุดแรกอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คือบริเวณสี่แยกไฟแดงถนนนเรสวน
หลังเรือนจำกลางอุดรธานี
ซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์

แล้วจากนั้นมาจอดประกบรถจักรยานยนต์ของหญิงสาว
ที่มีคนขี่เป็นผู้หญิงคนซ้อนเป็นผู้หญิง
ขี่กันมาอยู่ดีปรากฏว่านายแจ็คควักมีดออกมา
แทงที่ลำคอของคนซ้อน
ผู้หญิงที่ซ้อนคือนางสาวอัญชยาบุญยียวนหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งอายุสิบหกปี
คนซ้อนโดนมีดแทงที่ลำคอโดยไม่รู้ตัวเลยคุณ

แล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนคนขี่ซึ่งเป็นผู้หญิงเป็นเพื่อนของน้องอุ๋งอิ๋ง
ก็คือน้องนัทนางสาวนัทวดีโพพรมอายุสิบเจ็ดปี
ถูกแทงเข้าที่บริเวณปากได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
จากนั้นนายแจ็คยังขี่จักรยานยนต์ไปก่อเหตุตามเส้นทางรวมหกจุด

จุดแรกเมื่อสักครู่นี้มีคนตายแล้วใช่ไหมฮะ
คือน้องอุ๋งอิ๋งอายุแค่สิบหกปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สี่แยกเรือนจำอุดรธานี
จากนั้นตัวนายแจ๊คเองนะฮะก็ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวแล้วนะ
เพราะว่าเพื่อนของนายแจ็คที่ตอนแรกซ้อนท้ายมาด้วยกัน

กลัวนายแจ๊คจะหันมาแทงเขาเหมือนกัน
เขาเลยวิ่งหลบหนีไปตั้งแต่จุดแรกคือสี่แยกเรือนจำอุดรธานี
จากนั้นนายแจ๊คขี่รถจักรยานยนต์ไปคนเดียวครับ

และไปก่อเหตุจุดที่สองคือหน้าร้านเรื่องของปู
ก่อเหตุไล่แทงผู้หญิงอีกนะฮะ
แล้วก็ขี่รถย้อนกลับมาแยกเดิมคือแยกเรือนจำอุดรธานี
เลี้ยวซ้ายไปตามถนนศรีชมชื่น
ไปก่อเหตุจุดที่สามคือหน้ามัศยิต
แล้วไปก่อเหตุจุดที่สี่คือหน้าโรงเรียนบ้านหมากแข้ง
ถนนอำเภอนี่คือขี่รถจักรยานยนต์ไปเรื่อยนะคุณนะ
จากนั้นไปก่อเหตุเสร็จจุดที่สี่แล้วใช่ไหมฮะ
เลี้ยวขวามาตามถนนศรีศุกร์ผ่านอนุสวรีกรมหลวงประจักษ์
เข้าถนนสุรการมาก่อเหตุจุดที่ห้าก่อนถึงสี่แยกท็อปเวิร์น

ก็คือน้องจูนนักศึกษาปี๔
ใกล้จะจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งวัย ยี่สิบสอง ปี

หลังจากนั้นไปก่อเหตุจุดที่หกคือหน้าทางเข้ามูลที่ส่งเสริมธรรม
ถนนโพศีและหน้าธนาคารกรุงศรีถนนประจักษ์
จนกระทั่งถูกจับกลุ่มได้ที่วงเวียนเฉลิมพระเกียรติถนนประจักษ์นะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและประชาชนเข้าล้อมจับนะครับ
ความคืบหน้าในคดีนะฮะพลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ตอนนี้ต้องมีการสอบปากคำผู้ต้องหาคือนายแจ็คอย่างเข้มข้นเลย
ก็ต้องดูนะฮะว่าผู้ก่อเหตุหรือผู้ต้องหาเนี่ย
แล้วก็สองคือเสพยาเสพติดหรือไม่
ตอนนี้ได้ส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
และสอบปากคำเพิ่มเติมโดยละเอียดนะครับ
โดยเฉพาะปมในใจว่าเหตุใดถึงก่อเหตุกับผู้หญิง
มีความแค้นอะไรกับผู้หญิง
ซึ่งอย่างที่บอกไปคือมีผู้ได้รับบาดเจ็บหก

ส่วนใหญ่ผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นผู้หญิงเกือบทั้งหมด
จะมีเด็กผู้ชายอายุสิบสามคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องดูว่าปมแค้นกับผู้หญิงแค้นอะไร
เพราะเจ้าตัวก็เปิดปากรับสาภาพว่าเป็นการประบายแค้น
แต่ไม่ปริปากว่าเป็นการแค้นใครนะครับ
ขณะที่จิตแพทย์ได้ให้ข้อมูลว่านายแจ็คคือเวลาตอบคำถาม
จากการสอบปากคำตอบได้ดีไม่ได้ให้การสับสน
การตรวจสภาพทั่วไปไม่พบอาการป่วยทางจิต

ไม่พบว่าเข้ารับการรักษาทางจิตที่โรงพยาบาลหรือว่าสารที่รักษาแห่งใด
เพราะว่านายแจ๊คแม้ว่าจะกล่าวอ้างว่าเขาเคยรักษาทางจิตมา
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตรวจไม่พบว่าเคยรักษานะครับ
พบประวัติการใช้สารเสพติดและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจทั้งสภาพจิต
แล้วก็ตรวจเลือดเรื่องของสารเสพติดอีกครั้งในวันนี้นะครับ
ตำรวจได้มีการเปิดเสื้อด้านหลังของนายแจ็ค
เห็นรอยสักยันต์แล้วก็รูปฮานุมานบนแผ่นหลัง
เมื่อสอบถามถึงที่มารอยสัก
นายแจ็คให้การรู้เรื่องนะคุณนะ พูดรู้เรื่องฮะบอกว่า
ไปศักดิ์ที่วัดดังในจังหวัดอุดรธานีนะครับส่วนสาเหตุที่ไล่แทงคน
เขาบอกว่าก็แค่ระบายแค้นแล้วก็แทงไปมั่ว
แต่ไม่ได้ระบุว่าแค้นใครแล้วก็แค้นเรื่องอะไรนี้นะฮะ
แต่ทีนี้ครับทางตำรวจให้ข้อมูลมาทางกู้ภัยให้ข้อมูลมา

คือนายแจ็คเนี่ยแรงเยอะมากทั้งที่ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ
ตำรวจตัวใหญ่ยังเข้าล็อกตัวได้ยากเลยนะครับ
แล้วมีเรื่องแปลกโดยพัดลมที่อยู่ในห้องควบคุมตัวนายแจ็ค
ช็อตเสียหายสามเครื่องโดยไม่ทราบสาเหตุ
ทีนี้ครับเขาก็มองว่าเป็นเรื่องของ
โอ้โหนายแจ็คเนี่ยศักยันต์อะไรหรือเปล่าเล่นของอะไรหรือเปล่า
ก็ต้องมีการเชิญฮะเชิญนายเตดวัดงามปัญญาอายุสามสิบเจ็ดปี
หรืออาจารย์เตอาจารย์เตนี่เป็นหมอธรรมในจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งมีความรู้เรื่องของการถอดวิชาอาคมปราบคุณสัยมากว่าสิบปี
ก็มาที่นี่เลยคุณมาทำพิธีครับ

คือนี่แหละต้องปัดเป่าต้องถอดคุณสัย
เพราะอย่างที่บอกว่านายแจ็คเนี่ยมีการไปศักยันต์มา
ศักดิ์กับเกจิอาจารย์ด้วยนะคุณนะ

ทีนี้หมอธรรมต้องมาเลยฮะ
ทำพิธีในการถอดคุณสัยโดยเฉพาะฮานุมานเนี่ย

ก่อนที่นายแจ๊คนะคุณจะอ่อนเรี่ยวอ่อนแรง
ง่ายต่อการควบคุมมากยิ่งขึ้น
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
โดยอาจารย์เตก็ บอกแบบนี้
บอกว่านายแจ็คเนี่ยไปรับวิชาอาคมมาแต่รักษาของไม่ได้
ละเลยการบูชาไม่ปฏิบัติตามกฎข้อห้าม
รักษาของไม่ได้โดยเฉพาะเมื่อถึงวันเกิดเหตุ
ก็คือวันเสาร์ห้าคุณ

ทีนี้ของที่อยู่ในตัวของนายแจ็คก็กลายเป็นของขึ้นแบบไม่รู้ตัว
ก็เลยต้องจัดการถอดของหรือว่ามนต์ดำนี้ออกซะนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
ส่วนเรื่องของบรรยากาศงานศพนะ
ศพแรกนะครับคือนางสาวอัญชยาบุญยียวนหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋ง
อายุสิบหกปีเป็นนักเรียนชั้นมห้า
ที่เสียชีวิตรายแรกจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ครอบครัวได้จัดงานสวดอภิษฐรรมที่บ้านในอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
ครอบครัวรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บรรดาเพื่อนของน้องอุ๋งอิ๋งมาร่วมงานจำนวนมาก
แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
พี่สาวไปส่งขึ้นรถโดยสารกลับไปที่ตัวเมือง
จากนั้นไม่ถึงชั่วโมงเพื่อนของน้องอุ๋งอิ๋งก็โทรศัพท์
มาบอกว่าอุ๋งอิ๋งถูกแทงแม่ถึงกับช็อกเลยนะครับ
ไม่คิดว่าลูกสาวจะมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
เนื่องจากน้องยังเด็กเป็นคนเรียบร้อยตั้งใจเรียน
คาดคิดว่าผู้ก่อเหตุจะมาทำกับเด็กผู้หญิงได้ลงคอนะครับ
ส่วนพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าลูกสาวอยากเป็นสาปนิก
ซึ่งทางบ้านก็สนับสนุนเต็มที่แต่ตอนนี้ฝันสลายลงแล้วนะครับ
ด้านของนางสาวนัทวดีโพพรมหรือว่าน้องนัทอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะฮะ
แล้วก็น้องนัทก็เผชิญเหตุมาด้วยกัน
เพราะว่าวันเกิดเหตุวันเสาร์ที่ห้าเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
ไปรับน้องอุ๋งอิ๋งที่บขศหลังจากที่แม่ส่งขึ้นรถบขศแล้ว

จากนั้นพาน้องอุ๋งอิ๋งไปโรงพยาบาลไปหาหมอนะครับ
ปรากฏว่ามาถึงแยกตรงนี้ ตัวเธอขี่อยู่
ก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์มาประกบข้างนั่นก็คือนายแจ็ค
นายแจ็คแทงคอน้องอุ๋งอิ๋งเลือดอาบทันที
ส่วนตัวเธอน้องนัทก็ถูกแทงเข้าที่ปากเหมือนกัน
น้องนัทมางานศพร้องไห้เสียใจมากนะครับ
เพื่อนต้องประคองเข้าไปจุดทูบหน้าโรงศพนะครับ
ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นครอบครัวของผู้สูญเสีย
ก็คือครอบครัวของนางสาวชนลดาหินคำหรือว่าน้องจูน
อายุ ยี่สิบสอง ปีนักศึกษาชั้นปีสี่
คณะวิทยาการจัดการทั่วไปมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีนะครับ
ครอบครัวก็จัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมที่วัดโพธิสมพร
เทศบาลนครอุดรธานีท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าโศกเสียใจนะฮะ
ญาติเพื่อนพี่น้องร่วมไว้อาลัยจำนวนมากนะครับ
โดยพ่อและแม่ของน้องจูนบอกว่าลูกสาวเป็นเด็กดีมากนะครับ
ขยันตั้งใจเรียนเรียนดีมาโดยตลอดฮะ
ทราบว่าเรียนได้เกรดสี่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง

และกำลังฝึกงานอยู่ที่ธนาคารออมสินสาขาบงคำ
หลังฝึกงานจบลูกสาวมีความตั้งใจนะครับ
แล้วก็มาบอกว่าธนาคารจะรับเข้าทำงานทันที
น้องจึงเป็นความหวังของครอบครัวนะครับ
ส่วนความคืบหน้าด้านคดีนะฮะเช้าวันนี้นะครับ
ที่หน้าห้องควบคุมสพเมืองอุดรธานี

อิทธิพลอิ่มผึ่งหรือว่านายแจ็คผู้ต้องหา
ควบคุมตัวครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว
ก็ต้องนำตัวไปฝากขังสารผลัดแรกนะครับ
ซึ่งไม่พบว่ามีญาติหรือว่ามีเพื่อนมาเยี่ยม
แต่มีตำรวจสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง เข้ามาตรวจห้องขัง
แล้วก็เตรียมพร้อมในการนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลนะครับ
รองภูมิกับการสอบสวนสพเมืองอุดรธานีพันธ์ตำรวจโท
ผลิตอรันบุญมาตุลก็เปิดเผยนะครับ
ว่าตอนนี้ได้ฝากขังนายอิทธิพล
ผู้ต้องหาผลัดแรกด้วยวิธีการคอนเฟอร์เนส
จากพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานี
ไปที่ศาลจังหวัดอุดรธานีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็บ่ายวันนี้จะนำตัวผู้ต้องหา
ไปส่งที่เรือนจำกลางอุดรธานีนะครับ
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดทีนี้ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
อาการทางจิตหรือไม่เสพยาเสพติดหรือไม่
แล้วก็วันนี้นะฮะก็มีศพของน้องอุ๋งอิ๋งที่จะได้รับการชาปนกิจแล้ว
ส่วนศพของน้องจูนยังคงเก็บไว้ก่อนแล้วก็ชาปนกิจทีหลังนะฮะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ